มาเติมเต็มความสุขกับการทานอาหารอร่อยๆอย่างเมนูที่ติดอันดับโลกดีกว่าอย่างปลาท่องโก
ซึ่งปลาท่องโกะที่เราจะนำเสนอในวันนี้บอกเลยว่าเด็ดจริง
ติดตามกันเลยในช่วงตลอดกิน
ขายดิบขายดีสะเลยนะคะสำหรับปลาท่องโกเมืองไทย

ติดอันดับห้านะคะ ปาท่องโก๋เมืองไทยนี่แหละค่ะ
ก็เลยทำให้ร้านปลาท่องโกในประเทศไทยขายดิบขายดี
อย่างที่เราดูไปตอนต้นคือร้านปลาท่องโกโกเน่ง
สาขาตลาดต้นลำไยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
ร้านนี้ใครๆหลายคนรู้ดีนะเป็นร้านที่มีลักษณะของการทำปลาท่องโกเป็นไดโนเสาร์ใช่
เป็นช้างเป็นมังกรเป็นกบคือเป็นสารพัดสัตว์อะนะ
คุณดูแล้วกันลูกค้ามารอซื้อหากันมากมาย
เชียงใหม่ใช่ไหม เชียงใหม่ค่ะร้านนี้ปลาท่องโกโกเน่งค่ะ
ร้านเนี่ยขายปลาท่องโกะมานานกว่า สี่สิบสี่ ปีแล้ว ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็ขายปลาท่องโกะทั่วไปแหละแต่เมื่อประมาณสักสิบปีก่อนนะ
พาลูกชายไปเที่ยวสวนสัตว์ลูกชายบอกอยากได้ลูกจราเข้
แต่คุณแม่บอกแล้วจะไปหามายังไง
เออก็เลยปั้นออกมาให้ลูกได้ดูได้ทาน
ปรากฏว่าลูกกับเพื่อนนี่ชอบมาก
เธอก็เลยเกิดแรงบันดาลใจค่ะทำขายซะเลย
เขาบอกว่ามีตำนานเล่าขานคือลูกค้าไปเห็นเข้า

เลยอยากกินบ้าง สุดท้ายก็เลยต้องทำขายอย่างนี้เลย เป็นยังไงครับ ทำไมคุณต้องทำเสียงไดโนเสาร์อะไรอย่างงี้ เป็นเด็กขึ้นมาเลย ก็ใช่ไง เคยกินอันที่เป็นไดโนเสาร์อะ อร่อย น่ารักไง
ทีเดียวเชียว อายุลดขึ้นลงมาเลย ใช่แล้ว ถูกต้อง ปาท่องโก๋ก็ทำให้คนเรามีความสุขได้ ครับ
หลังก็เลยปั้นเป็นรูปสัตว์อื่นมากมายตามที่เราเห็นนี่แหละ
แล้วช่วงหลังโลกโซเชียลก็พากันแชร์นะคะ
ทำให้ตอนนี้ร้านปลาท่องโกโกหนิงเนี่ยขายดิบขายดี
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็มีทั้งขาจรและขาประจำนะคะ
รวมถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งจีนสิงคโปร์เกาหลีด้วย
เจ้าของร้านอยากจะบอกอะไรกับเราไปฟังเสียงเลยค่ะ

ขาประจำก็มีทั่วไปก็มีส่วนมากเขาก็มาตามเน็ตอะลูกก็มันก็คงจะได้มาตรฐานแล้วเนาะแม่ว่า

มีไหมฮะ มีค่ะมีต่างชาติฝรั่ง คนจีนสิงคโปร์ เกาหลีมีมีมีเยอะนะคะ คนเยอะ นี่เป็นเมนูยอดฮิตนะคะ

แล้วก็จริงนะมีหลายร้านในเมืองไทย
ที่ก็อร่อยแล้วก็มีสูตรเด็ดเคล็ดลับของตัวเองเหมือนกัน

ไปเขามีสองที่แล้วด้านหน้ากับด้านใน
แต่เขาจะมีเวลาเปิดปิดนะยังไงใครจะไปก็ศึกษาดูข้อมูลกันนะคะ